เพราะว่ามีชายคนหนึ่งที่
ไปนั่งอยู่ในห้องฟังการแถลงข่าวด้วย

ผู้ชายเสื้อดำแว่นดำเนี่ยนะครับ

จะมอบให้กับทางปปชแล้วก็เปิดภาพ

กำลังปิดหูปิดตาปิดปาก นะฮะ

ยื่นแสดงโปสเตอร์อะไรแบบนี้
ตอนงานปฏิรูปของพักประชาธิบัต

ทางเลขาธิการปปชท่านก็รับไปนะฮะ

พลเอกประวิทย์ว่ายังไงบ้าง

ท่านเจอนักข่าวหลังประชุมคอลโมบอก

ว่า ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ไม่ให้สัมภาษณ์ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็มีมุมมองจากทางนักวิชาการนะคะ เกี่ยวกับประเด็นนี้
ประเด็นที่ปปชออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ประเด็นที่ประธานปปชถอนตัวนะคะ
ฟังเสียงอาจารย์พรสรรเลี้ยงบุญเลิศชัยนะคะอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คือโดยปกติเนี่ย ถ้ามันมีเคสของการกล่าวหาแบบนี้
แล้วมันกระทบกับภาพลักษณ์ ของฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลเนี่ย
หลักความและผิดในทางการเมืองก็คือเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว
คนตั้งข้อสงสัยแบบนี้ เอ่ออยากกันนั้นเลยก็
เราก็แสดงสปิริตความรับผิดชอบก็คือลาออก
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับการทำหน้าที่ของรัฐบาลนะ
เนี่ยค่ะแล้วก็มีมุมมองจากทางนายมานะนิมิตมงคล
ผู้มนุยการองค์กรต่อต้านคอรัปชันนะคะ
ก็มองว่าการถอนตัวของพลตำรวจเอกวัชรพลประธานปปชเนี่ย

ตอนนี้เนี่ยคนไทยคิดไปไกลแล้วค่ะ
คือไม่ได้มองแค่การยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
จงใจปกปิดบัญชีทรัพย์สิน
แต่ไปสนใจถึงความหรูหราฟุ่มเฟือยของราคาแพง
ว่าคุณได้มายังไงช่อราชบังหลวงมาหรือเปล่า
คนก็วิจารณ์กันไปมีถึงขั้นคำนวณว่า
รับราชการมากี่ปีเงินเดือนราชการเดือนละเท่าไหร่
คูณปีคูณอะไรไปทำไมถึงรวยแบบนี้

ก็บอกด้วยว่าถ้าพลเอกประวิทย์ลาออก
เพื่อแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง
เพื่อเป็นแบบอย่างทางมโนสำนึกที่ดีให้กับประชาชนและคนรุ่นใหม่
ก็น่าจะได้รับคำชื่นชมไม่น้อย
ไม่ปล่อยให้สังคมรู้สึกหมดหวังต่อการต่อต้านคอร์รัปชัน
ก็พูดเป็นไหนว่าถ้าแสดงความรับผิดชอบ
ด้วยการลาออกน่าจะดีกว่า
คือต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มันแตกแขนงไปหลากหลายมาก

อย่างเช่นกลุ่มคนที่เคยสนับสนุน
พลเอกประยุทธ์หรือว่าคอสชนะฮะ
ก็ถูกมองตอนที่ออกมาวิภาควิจารณพลเอกประวิทธิ

อย่างคุณดี้นิติพงศ์หอนาคเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้
คนก็บอกเดี๋ยวนี้ไม่หนุนคอสชแล้วเหรอ
บอกว่าก็ยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่
แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนแบบไม่ลืมหูลืมตา

คุณดี้นิติพงศ์บอกแบบนี้นะคะ